แล้วจุดที่เกิดเหตุมันอยู่แถวโรงเรียนนะคุณ
เป็นย่านชุมชนด้วยแล้วก็อยู่ใกล้กับโรงเรียน
บางทีคือผู้ปกครองเขาก็จะไปรับลูกหลานกันใช่ไหม
การจราจรการสัญจรมันก็จะแออัดหน่อยมันก็จะติดขัดหน่อยใช่
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้หญิงคนนี้เขาไปรับลูก

ปรากฏว่าเจอกระบะคันนี้มีทั้งบีบแต่ด้วยนะ

คนขับกระบะเนี่ยถือปืนออกมาโชว์ด้วย

นี้ทะเบียนรถอันนี้เลยค่ะ จอดคุยจอดคุยเลยจอดจอด พี่เด็กอยู่ในรถอะแล้วพี่ปาดไปอย่างนั้นน่ะ พัดช้าอะไรเด็กอยู่ในรถไปดูดิหลานอยู่ในรถอะ ก็มันจะกระแทก
โหนี่คือก็ลุ้นอยู่นะ
ว่ามันจะมีการยิงเปรี้ยงปร่างกันไหม
เพราะว่าแม่ของเด็กคนนี้

ผู้ชายที่ขับกระบะนะมีปืนอยู่แล้วคุณเห็นใช่ไหม
ตอนที่เขาจอดรถรถกระจกลงมา

แต่ท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้ผู้ชายน่ะเขาไม่ได้ยิงนะ
แล้วเอาจริงจากคลิปนี้เราก็ไม่เห็นด้วยว่าเขาควักปืนออกมา
ได้ยินแต่เสียงของแม่ของเด็กบอกค่ะ
ซึ่งผู้ใช้เฟซบุ๊กคุณพัฒานิชเนี่ยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้
แล้วคุณพัฒนิษก็เล่าให้ฟังนะว่าวันนั้น
ตัวเธอขับไปรับลูกที่โรงเรียนแถวลำลูกกาคลอง
สอง สภาพการจราจรตรงนั้นน่ะหน้าโรงเรียนคุณทัศนัย
รถมันก็เยอะการจราจรก็ค่อนข้างติดขัดค่ะ
แล้วกระบะคันนี้โอ้เธอบอกเลขทะเบียนถ่ายป้ายทะเบียนเอาไว้ด้วย
เขาบอกว่ากระบะคันนี้นะเหมือนกับใจร้อน

ทีนี้รถเธอมีเด็กอยู่ก็ไม่ได้ขับเร็ว
แล้วมันมีจังหวะที่กระบะเร่งเครื่องแซงขึ้นมาปาดหน้ารถเธอ
หลังจากนั้นเธอนะเบรกจนแบบลูกที่นั่งอยู่ในรถหัวทิ่มเลยค่ะ
แล้วเธอก็ไปบีบแตรตามเรียกกระบะคันนี้จอดจอดจอดจอดจอด
สุดท้ายตัวเธอลงไปไปเคลียร์นะ
ต้องการจะบอกให้กระบะรู้ว่าเอ้ยรถฉันเนี่ยมีเด็กอยู่ในรถ
คุณจะมาอะไรคุณจะมาเร่งฉันทำไม
คือเขาไม่ได้ขอโทษแล้วเขาก็ไม่ได้ยอมรับว่าขับปาด
แล้วก็มีการถ้าเกิดว่าตามที่เธอพูดจริง
ที่แม่เด็กบอกจริงก็คือมีการเอาปืนออกมาขู่อีก
แล้วตอนที่รถกระจกลงได้ยินไหมเขาบอกมาว่าแม่เด็กขับรถช้า
แม่เด็กก็พยายามอธิบายแล้วก็มีเด็กอยู่ในรถไงคุณจะอะไรล่ะ
ทีนี้เธอก็เลยตัดสินใจค่ะเอาคลิปนี้มาแชร์ลงในโซเชียล
คือเตือนแหละว่าใครที่ใช้เส้นทางแถวรังสิตคลองสองเนี่ย
ระวังไม่รู้ว่าจะเจอกระบะหัวร้อนมาก่อเหตุแบบนี้หรือเปล่า

น่ะสิฮะนะครับยังอยู่ที่เรื่องหัว